คุณผู้ชมฮะโครงการทานใจไทยรัฐของเรา
ที่นำถุงยางชีพไปมอบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ที่อำเภอบางบานจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
ก็นอกจากมอบให้ประชาชนที่สามารถเดินทางมา

ตอนนี้ก็ได้มีการลงเรือไปคุณ
เพื่อเข้าไปถึงบ้านของชาวบ้านอย่างแท้จริงนะคุณนะ
ใช่ค่ะแล้วดูสิคือระดับน้ำเนี่ยนะคะค่อนข้างสูง
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูนะตอนที่มอบถุงยางชีพ
ว่าน้ำมันสูงเท่าไหร่ของตัวบ้าน

คือชาวบ้านก็ใช้ชีวิตกันอยู่แบบยากลำบาก
แล้วก็เผชิญกับสถานการณ์น้ำแบบนี้จริงทุกปีเลยนี่
ตอนที่เราเอาของไปให้เห็นไหมคะออกมาตรงนอกชาน
ใช่ฮะบ้านที่ยกสูงก็พอจะอาศัยอยู่ได้นะฮะ
แต่ว่าผู้สูงอายุบางท่านท่านออกมาไม่ได้นะ
ชาวบ้านบางคนออกมาไม่ได้พายเรือก็ไม่ได้
เพราะบางทีน้ำมันเชี่ยวน้ำมันแรงเพราะอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพญา

เพื่อจะนำของยางชีพไปมอบให้กับมือของผู้ประสบภัยจริงนะฮะ
อยู่แบบนี้สองสัปดาห์กว่าแล้วคุณ
นะฮะนี่ฮะก็เป็นทานใจไทยรัฐนะฮะที่ลงไปช่วย
ในการที่จะทำให้ผู้ประสบภัยก็ชุ่มฉ่ำใจด้วย

นอกจากนั้นนะพอชาวบ้านที่เขามารับของ
เขาได้ของไปประทังชีวิตในช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้ว
พอเขาเห็นเราผู้ประกาศคุณเบิร์ตนัชพงศ์
คุณดอมทัชธรคุณชมพู่สรรพัฒน์ขอถ่ายรูปด้วย
คุณผู้ชมแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นแต่มันเติมความรู้สึกในใจ
มันทำให้เขามีรอยยิ้มได้ท่ามกลางสถานการณ์น้ำท่วมแบบนี้

ไทยรัฐของเราก็จะจัดโครงการทานใจไทยรัฐ
ไปช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยในทุกครั้งนะครับ